ก็สรุปในเรื่องของกล้องนะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ สื่อต้องการคำตอบ

ก็คือว่ากล้องมีทั้งหมดสิบห้าตัว

ก็น่าจะสมบูรณ์ได้พรุ่งนี้นะครับ
ก็พรุ่งนี้น่าจะบ่ายหน่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นในภาพทั้งหมด สิบสาม กล้องเนี่ย
ก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับ

ผมจะไม่สามารถลงรายละเอียดได้ว่า
คนไหนทำอะไรอยู่ยังไงนะครับ

มาแล้วมันเป็น มันเป็นข้อมูลในสำนวนการสอบสวนนะครับ
ทีนี้ผมสรุปภาพรวมอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า
จากคำให้การทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ของทุกคนเนี่ยเอ่อมันไม่ตรงกับข้อที่จริงนะฮะ
มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ทั้งสิ้นนะครับ
นะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะมีการดำเนินการนะครับ

รวมถึงการให้การเท็จต่างนะครับ
ก็จะตามมาด้วยคดีอาญาที่ต้องตามมานะฮะ
ส่วนใคร เป็นความผิดแค่ไหนยังไงนะครับ
เดี๋ยวก็จะประชุมคืนนี้แล้วก็ไล่เรียงไปนะ
ส่วนจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมก็เดี๋ยวไล่เรียงต่อนะครับ
ส่วนคนไหนที่ไม่ต้องออกไม้จับเจ้าตัวอยู่แล้ว
เช่นเป็นฆาตการตำรวจอยู่แล้วก็ต้องดำเนินคดีไปนะ
อาจจะไม่ต้องถึงขอมัดหมายจับนะครับ
เพราะฉะนั้น เฉพาะภาพที่ออกมาก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า
ก่อเหตุเป็นยังไงอันนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับ

ก็จะสอดรับกับแนวทางการสืบสวนนะซึ่งจะไม่ตรงกับ คำให้การอยู่แล้ว
นะครับนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงในเวลานี้นะครับนะ ทีนี้
ส่วน รายละเอียดว่าใครยิงใครยังไงแต่ต้องเรียนว่า ปืนมีมากแน่นอนนะครับ
วันนี้เราเห็นแล้วว่าปืนมีมากนะครับ ปืนมีทั้งตำรวจและมีทั้งคนนอก
นะครับนะเดี๋ยวอันนี้เป็นรายละเอียดที่ปรากฏตามภาพนะครับแต่ว่า มากกว่านี้ผมต้องกราบเรียนขออนุญาต
ภาพที่ปรากฏเห็นเนี่ยนะครับกับที่เขาให้การเนี่ยมันขัดแย้งกัน

เนี่ยจะตรงกับที่เราสืบสวนเอาไว้นะครับนะนะครับ
ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับนะ วงจรปิดที่เปิดวันนี้เนี่ย
มันเป็นทั้งหมดของจำนวนที่เราได้มาทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ยังยังครับเพราะว่ายังถ่ายอีกสองกล้องนะครับอ่า
วันนี้ก็เรียกได้ว่าได้มาประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ
ก็เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอกล้องนิดหนึ่งกำลังเร่งทำมันอยู่
วันนี้ก็ทำกันทั้งวันนะครับในส่วนของเจ้าที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ก็จะต้องใช้เวลาอีกพรุ่งนี้บ่ายนะน่าจะสร้างคำตอบนะครับ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะครับครับผม
ในเรื่องการระงับเหตุนะก็เอ่อก็ต่างคนต่างต่างต่างไปนะ
ต่างคนต่างหนีนะครับนะก็ไม่มี พูดง่ายว่าก็ไม่ได้มีการทำหน้าที่
นะครับนะก็ไม่ ไม่มีไม่มีถ้าจับก็ต้องจับได้
แต่ที่เกิดเหตุแล้วนะครับก็ไม่มีใครจับนะครับนะ
ก็ตอนนี้เอ่อ ได้แบ่งกลุ่มไปก็จะมีเอ่อทั้งในส่วนที่เอ่อ
หนึ่งก็หนึ่งช่วยเหลือสองหนีไปเลยนะครับนะหนึ่งช่วยเหลือ
สองหนีไปเลยสามก็เป็นการ ควบคุมพื้นที่นะครับนะ
นะครับส่วนตำรวจก็มีทั้งหนีไปเลย ทั้ง ทั้งไม่ทำหน้าที่
นะครับนะทั้งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเรามีครบอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวหลังจากแถลงข่าวเสร็จแล้วก็จะสรุปรายละเอียดนะครับ
ในส่วนของตำรวจยังมีต้องแจ้งความดำเนินคดีจับกุมเพิ่มไหมครับ ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวขอประชุมคืนนี้นะครับแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่า
คำให้การของตำรวจนั้นไม่ตรงกับข้อที่จริงไม่ตรงกับเอ่อ
จากกล้องวงจรปิดนะครับนะก็ส่วนนี้ก็เดี๋ยวมาว่าต่อ
นะครับนะก็ผมใช้ว่างี้ว่าการสอบปากคำของบุคคล
ถ้าสอบในฐานะพยานแล้วเอ่อให้การไม่ตรงกับเอ่อ
ข้อเท็จจริงก็เป็นการให้การเท็จนะครับนะ ก็ในส่วนนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวเราประชุมสรุปคืนนี้นะครับถ้าหากว่าเอ่อ
เป็นบุคคลที่อยู่กับเราอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องขอหมายจับ
แต่ถ้าเป็นบุคคลที่ไม่อยู่กับเรานะครับนะจำเป็นต้องขอมั่นหมายจับ
ก็จะต้องขอมัดหมายจับนะครับนะก็ตาม
ไว้หลักฐานนะครับ แล้วจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มด้วยไหมคะ เอาแจ้งแน่นอนนะครับ
คือคือในเรื่องการดำเนินคดีเพิ่มเติมนั้นมีแน่นอนนะครับ
แต่เดี๋ยวจะประชุมสรุปคืนนี้ว่าจะต้องสอบใครเพิ่ม
จะต้องดำเนินคดีใครเพิ่มเติมบ้างนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะเราเพิ่งดูได้เมื่อกี้นี่ชุดสืบสวนเพิ่งดูได้เสร็จเมื่อตอน
ตอนค่ำๆนี้เองผมก็มารับฟังรายงานต่อนะครับนะ
จากกล้องวงจรปิดเนี่ยยังยังไม่เห็นในส่วนนั้น
มันจะอยู่ในในสองกล้องนะครับนะอ่ามันจะอยู่ในสองกล้อง

ก็เห็นบุคคลที่อยู่ในภาพเห็นใครว่าทำหน้าที่อะไร
เห็นใครว่าก่อนเกิดเหตุทำยังไงหลังเกิดเหตุทำยังไงนะครับ

ก่อนเกิดเหตุใครอยู่ลักษณะยังไงหลังขณะเกิดเหตุ
ใครทำยังไงเอ่อขณะยิงใครทำยังไงนะ
ขนาดใครมีปืนบ้างเอ่อใครหลังเกิดเหตุใครเอ่อ
โกหกนะว่าช่วยคนเจ็บแต่จริงแล้วไม่ได้ช่วย
นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็เอ่อ
ก็สรุปได้ว่า ทั้งหมดให้การไม่ตรงข้อได้จริง

ไม่มีไม่มีไม่มีครับ อ่า
จะอยู่ในในอีกสองกล้องนะครับจะอยู่ในอีกสองกล้องนะครับ

ใช่ครับก็เหมือนที่ผมเรียกว่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
นะเดี๋ยวต้องรออีกสองกล้องที่จะออกมานะ
ครับนะว่าว่าในโต๊ะอาหารมีการดำเนินการยังไงบ้าง
อันนี้ออกมา ออกมาในในตัวแรกก่อนอีกตัวหนึ่งกำลังจะดำเนินการมา
นะครับ คือบริเวณสระว่ายน้ำที่มีการตั้งโต๊ะเลี้ยงกัน อ่าใช่

เรื่องคดีกำนันนกเรื่องคดีนายหน่อง
วันนี้ไม่กังวลเลยนะครับเพราะว่า เรามีพยานฐานที่ชัดเจนมัดอยู่แล้วนะครับ
จากคำให้การจากการสอบสวนพยานบุคคล
จากนิติวิทยาศาสตร์นะครับนะแต่ว่า
วันนี้สิ่งที่เรากำลังขยายเพิ่มนะครับ
ผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้ผมก็พบทั้งผู้ว่า

เพื่อแบ่งกันว่าใครตรวจอะไรบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้น
วันนี้สิ่งที่ต้องทำต่อการบ้านชุดใหญ่นะครับ

เรื่องยิงแล้วแต่การบ้านชุดใหญ่คือการตรวจในเรื่องของเส้นทางการเงินทั้งหมดนะว่าเงินที่เข้ามาเนี่ย
ถูกต้องหรือไม่นะครับนะแล้วก็การประมูลงานทั้งหมดที่เขามีเอ่อ
เขาได้งานทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโครงการเนี่ยนะครับเป็นการประมูลที่ถูกต้องหรือไม่ นะครับ
นะมีการเสียภาษีหรือไม่วันนี้ผมก็คุยกับท่านอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ
วันนี้ทุกส่วนเนี่ยก็ตั้งทีมร่วมกันแล้ววันอังคารสิบโมงประชุมที่นี่นะครับ
นะก็จะแบ่งมอบงานเลยว่าใครตรวจอะไรบ้างเช่นกรมสรรพากรตรวจอะไร
กรมบัญชีกลางตรวจอะไรนะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจเรื่องไหนนะครับ
แล้วก็ในส่วนของปปงตรวจเส้นเงินนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
ผมต้องเรียกว่าเรื่องเรื่องยิงเอ่อเรื่องสั่งให้ยิงเนี่ยนะ
เราไม่ได้กังวลใจแต่ว่าวันนี้ที่จะไล่ต่อก็คือการตรวจทั้งหมดนะ
เพื่อ ดูว่ามีความผิดหรือไม่ถ้ามีความผิด
ก็ต้องนำไปสู่ความผิดมูลฐานความผิดฐานอาญาฟอกเงิน
ดำเนินคดีความผิดฐานยึดทรัพย์นะครับอันนี้เป็นเรื่องเรื่อง
อันดับสองเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องตามลงมานะครับแล้วสองก็ต้องไล่ต่อไปถึง
เอ่อเรื่องเอ่อเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับนะว่าเอ่อ
การประกอบกิจการเนี่ยมีการประกอบกิจการน้ำหนักเกินไหม
นะถ้าน้ำหนักเกินก็ต้องไล่ไปต่อนะครับอย่าลืมนะครับว่า
วันนี้มันต้องไล่ไปทั้งหมดนะครับนะไปถึงตัวเจ้าที่รัฐด้วยนะครับ
มันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้มันจะไปเกี่ยวพันทั้งหมดนะครับ
นะก็ต้องต้องกลับเรียนส่วนนี้นะครับ
ก็ต้องตรวจทั้งหมดนะครับนะก็ต้องตรวจทั้งหมดถ้าถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในการประมูลนะครับ

เอ่อเดี๋ยวขอไปเอ่ยแล้วกันนะเอ่อเพราะว่ามันเป็นหลักฐานในสำนวนนะครับ

ไม่ได้มาลงลึกสำนวนนะอ่าอันนี้ต้องกราบเรียนขออนุญาต อ่าอันอันนี้ตอบไม่ได้นะครับอ่ามันมันเป็นพยานฐานในสำนวนคือ ในส่วนที่อาวุธปืนที่อยู่ในวันนั้นถือปืนในกล้องวงจรปิดครับคนนี้เขาให้การว่าไงครับเกี่ยวข้องทำไมถึงพกปืนออกมาครับ เอ่อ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
ทางออกครับ ใช่ครับใช่ครับ คือมันก็เป็นการควบคุมสถานการณ์นะครับ หลังจากทราบว่ามีการยิงแล้วนะครับ ก็ทำหน้าที่ปกป้องเจ้านายตัวเองนะครับนะ
ขอไม่ระบุจำนวนได้ไหมแต่ว่าตำรวจมีเกือบทุกคนนะครับนะอ่านะเอาเอาไปว่ามีทุกคนมีเกือบทุกคนนะครับ
เราก็ตำรวจมีเกือบทุกคนนะครับนะ บอกว่ามีการพยักหน้าตบโต๊ะที่เป็นการส่งสัญญาณให้ลงมือ
อันนี้ยังไม่เห็นเพราะต้องรอกล้องสองกล้องนี้

ตอบให้เดี๋ยวต้องรอกู้มาก่อนนะคือคืออย่างนี้ถ้าถ้ากู้มาได้สองกล้องนี้
ในสิบสามกล้องนี้นะครับนะ คนที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ไปที่โรงพยาบาลว่าไปส่งคนเจ็บไปส่งไปส่งผู้เสียชีวิตนะคะตัวนี้มันจะมีหลักหลักฐานตัวนี้มันมาจะมา สนับสนุนอะไรกับตัวเหตุการณ์ได้บ้างไหมคะ
ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีใครนำไปส่งโรงพยาบาลบ้าง

นะว่ามีใครที่ทำหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากเดิมบอกไว้หลายคนก็ไม่ตรงข้อที่จริง
ก็ไม่เป็นไรส่วนนี้เราทราบแล้วนะครับ
ก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับนะครับผม วันนี้ต้องมีมากกว่านั้นนะครับ
วันนี้ที่พบแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่เอามาสอบให้หมด

เป็นพลเรือน อ่าเป็นพลเรือนนะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่
ขออนุญาตยังไม่ตอบได้ไหมนะเพราะว่ามันลงมาในสำนวนนะครับ

อันนี้ก็อยู่ในสำนวนขออนุญาตไม่ตอบนะ
แต่ว่ามีก็มีในในว่องวงจรปิดนะครับ

คือวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อประชุม
คือตอนนี้ก็เริ่มสอบแล้วนะครับ
ในแต่ละหน่วยก็จะมีข้อมูลอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์
นะครับแต่ว่าวันอังคารสิบโมงก็จะประชุมแบ่งมอบงานกัน
แต่ว่าทีมที่ลงมาจะมาจากส่วนกลางทั้งหมด
นะครับเดี๋ยวก็จะเห็นว่าใครเอื้อประโยชน์นะครับ
เจ้าที่รัฐคนไหนเอื้อประโยชน์บ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะเห็นทั้งหมดนะครับนะเราเราจะสอบไปกระทั่งรู้ว่า
การประมูลงานเนี่ยพันห้าร้อยกว่าโครงการเนี่ยที่เขาได้ไปเนี่ยถูกหรือไม่ถูก
และมีเจ้าที่รัฐคนไหนเอื้อบ้างนะ
การทำ e-bidding เนี่ยมีเจ้าที่รัฐคนไหนที่ให้ไปที่ให้ข้อมูลแล้วที่ส่งข้อมูลบ้างนะ

ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวให้เรา
เดี๋ยวให้อีกสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวให้ให้ผมให้มีการสอบสวนดำเนินคดี
อะไรต่างครบแล้วก็จะจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ

ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับภาพไม่มีการตัดต่อเพราะว่าผมเป็นคนกำกับเอง
กับท่านผู้จัดการนะครับนะว่านั้นภาพเนี่ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็ผมกำกับตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะเพราะการการ
คือผมต้องเรียนอย่างนี้การถอดเซเวอร์เนี่ย
ผมต้องระวังและต้องควบคุมใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้มีการไปทำอะไรที่นอกเหนือจาก
จากนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเป็นที่ต้องสงสัย
วันนี้เรากู้มาได้สิบห้ากล้องก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะตอนนี้กำลังทำอยู่จะใช้เวลามาอีกประมาณสักเก้าชั่วโมงนะครับ
นะครับผม อยากจะเห็นภาพงานใน
วันนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับที่จะนำเสนอในบางส่วนในบางมุม
คืออย่างนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้คือใจอยากจะให้ดูนะฮะ
แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นพยาฐานในสำนวนมันเปิดไม่ได้
นะครับนะถ้าเปิดก็มันมันก็เสียหายต่อรูปคดีนะครับ

ออกจากราชการหรือไม่ออกเนี่ยหนึ่งก็อยู่ที่พยานฐานนะครับนะ
ก็ดำเนินคดีไปอย่างตรงไปตรงมา
วันนี้ท่านผบตรผมเองก็ให้แนวทางน้องพี่น้องแล้วว่า
วันนี้เอ่อการดำเนินคดีเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเอ่อ
ทุกข้อกล่าวหานะครับโดยบนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับ
แต่ว่ายังไงก็ต้องมีการแจ้งมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะ
ส่วนจะ เมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเรื่องการดำเนินการทางวินัยก็ต้องตามมา
วันนี้ก็ต้องเรียกว่า ก็เป็นบทเรียนให้เห็น
เป็นสิ่งที่ต้องให้เห็นนะครับว่า เมื่อ ตำรวจเนี่ยไปยืนอยู่ข้างผู้กระทำความผิด
ไปเป็นกิ่งก้านสาขาไปเป็นไม้ค้ำยันให้กับ ผู้ที่ ทำตัวเป็นนักเลงนะครับ
นะบางคนอาจจะต้องสูญเสียอนาคตนะผมต้องบอกอย่างนี้บางคน
อาจจะต้องสูญเสียอนาคตนะครับ มีเยอะฝั่งของกำนันนี่มีลักษณะคุ้มกันเดินรอบๆงานแบบนี้ หลายคนมากกว่ารปภที่เรามา มีครับ แต่ก็ก็ก็มีลูกน้องเขานะครับ
ลูกน้องเขานะครับ ที่บอกว่าได้ยินเสียงเนี่ยครับพอจะบอกได้ไหมครับ
ว่า สาเหตุที่เขาสั่งให้ยิงเนี่ยเพราะอะไร อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
ก็สาเหตุก็ที่ทราบอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าสาเหตุมากกว่านั้น
เดี๋ยวต้องดูจากจากในสองกล้องนี้นะครับ พอจะอนุมานได้ไหมว่าเขาเมา
คือคือวันนี้ยังไม่เห็นในจุดนั้น เพราะจุดนั้นจะอยู่ในสองกล้องนี้
นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับนะ
เดี๋ยวเราขอกู้สองกล้องนี้มาก่อนนะถ้ากู้มาได้แล้ว
แล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับนะเอ่อ
ก็เดี๋ยววันนี้คืนนี้ประชุมสรุปนะครับยังไงคือผมต้องเรียกว่ามีเพิ่มแน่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
มีเพิ่มแน่นอนนะแต่จะมีเพิ่มมีทั้งตำรวจและพลเรือนนะครับ
แต่จะเพิ่มเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวขอประชุมคืนนี้
นะครับนะฮะครับผม ที่ เอ่อเข้าไปจอดในบริษัทกอง อืม จอดเห็นสภาพเลยว่าเป็น เรา
เมื่อกี้ดูเร็วก็จำไม่ได้นะครับนะอันนี้ขอขอไม่ตอบนะครับนะ
อันนี้รู้แล้วแต่แต่แต่ไม่อยากไปไปบอกตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวพอสอบไปเรื่อยก็จะเห็นเองนะครับผม
ยังยังยังครับยัง เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังตรวจสอบนิดหนึ่งนะแต่แต่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดไปหมดแล้วแหละว่ามีใครทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ
อย่างนี้เราเราเห็นแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอ่อขอหารือนิดหนึ่งนะว่าจะสอบใครบ้างแจ้งข้อหาใครบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นนะครับ
เมื่อเมื่อเราอย่างนี้นะครับผมเรียนเสมอเมื่อเราเปิดกล้องแล้วเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะครับว่าใครจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมบ้างนะครับ
เดี๋ยวเมื่อผมสรุปร่วมกับหัวหน้าพนักงานสอบสวนร่วมกับกองปราบปรามแล้วเนี่ยก็จะเล่าให้สื่อมวลชนฟังนะครับ
นะแต่จะกับอ่าไว้เลยครับ ผู้ต้องหาหกคนที่เป็นตำรวจนะครับใครเป็นคนใกล้ชิดกำนันนกเป็นพิเศษไหมครับ เกี่ยวกับเรื่อง ก็จะแทบทั้งหกคนนะครับ ก็แทบทั้งหกคนนะครับนะใช่ใช่ก็นั่นแหละก็น่ากิ่งก้านสาขาก็
ทั้งหมดแทบทุกคนแต่ว่าอย่างนี้ ก็ไม่ตำหนินะครับนะเพราะว่าเขารู้จักกันนะครับ
ก็เหมือนที่ผมเรียนว่าหกคนนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าเขาถูกแจ้งข้อหาแต่หลักก็ถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะ
ตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าทั้งหกคนเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ
นะเพราะฉะนั้นในการสอบสวนเราก็มีที่ในการ รวบรวมพยานหลักฐานในการตั้งข้อกล่าวหานะครับในการกล่าวหาเขานะครับ
แต่ว่าจากข้อมูลของเราเนี่ยเขาก็มีความใกล้ชิดนะครับใกล้ชิดกำนันนกนะครับ
ก็อย่างว่าแต่ละคนก็อยู่มานานแล้วนะครับนะอันนี้ก็ใกล้ชิดกันนะครับ
ยังไม่มีนะครับยังไม่มีครับ
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับ ก็แทบจะทั้งหมดนะครับที่ให้การที่ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับเราก็เหมือนที่ผมเรียนว่าการทำงานของวันนี้เราว่าตามพยานฐานนะครับ
เราให้ความเป็นธรรมทุกส่วนนะครับอันไหนให้การไม่ตรงความเป็นจริงก็เป็น เรื่องเท็จนะครับ
อันไหนให้การเป็น ข้อเท็จจริงที่เป็นความจริงเราก็สอบสวนไปตามปกตินะครับ
ก็มีมีแต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องขอคุยกันก่อนนะครับ
คือคือการทำงานมันมีแน่นอนนะครับทั้งการค้นหาพยานฐานเพิ่มเติมการขอหมายค้นหมายจับมันมีแน่นะครับ
เพราะมันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับนะวันนี้ยังมีอีกเยอะ

ดูแล้วนัดนัดแรกก็ไปแล้วนะครับอ่านะครับ
นะครับนัดแรกก็ ไปแล้วนะครับ
ครับผมนะ ถ้าจะบอกว่าทั้งหมดให้การเท็จได้ใช่ไหมครับ
เอ่อก็ให้สื่อไปพิจารณาเองแล้วกันแต่ว่า
ผมก็ต้องให้การว่าเขาให้การขัดแย้งเขาได้จริง

อย่างนี้แต่ว่าไอ้คำให้การเนี่ย
มันก็ทั้งหมดนะครับให้การขัดแย้งกับข้อที่จริง
หมดนะครับ ก็คือ ไม่มีใครยืนอยู่ข้าง
ตำรวจเลยนะครับเอางี้ด้วยกันนะครับ
นะก็ไม่เป็นไรผมก็ทำหน้าที่ดีที่สุด
เพื่อจะเอาความเป็นธรรมมาคืนสู่ผู้ตายนะครับ
นะฮะครับผมนะฮะ ท้ายที่สุดออกมาแล้วว่าถ้าตำรวจเนี่ยผิดจริงเนี่ย ไล่ออกจากราชการเลยไหมไม่ใช่แค่ย้ายแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
เรื่องนี้ไม่จบแค่ย้ายนะคือเรื่องนี้ยังไงก็

นะเพราะว่าถ้าพบมีการมีความผิดอาญา
ก็ต้องมีการดำเนินการทางวินัยถ้าพบว่าเป็นวินัย
แรงก็ต้องให้ออกนะครับนะวันนี้เรื่องนี้ไม่คือจะไม่จบ
อยู่แค่นี้นะครับไอ้แบบเก่าเก่าที่ทำกันจะไม่ทำแล้วนะครับ
นะไอ้แบบประเภทสั่งช่วยการ ซื้อเวลาและสั่ง
สิบวันให้กลับมาไม่เอาแล้วนะครับนะ
สำหรับผมนะผมไม่ทำนะครับเพราะมัน วันนี้
มันหมดเวลาแล้วนะครับนะวันนี้โลกมันสมัยใหม่แล้ว
นะครับมันก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาประชาชนก็เห็น
นะไม่ใช่ไปสั่งช่วยการแล้วซื้อเวลานะครับ
นะโอเคครับ นะ ท่านวสินที่บาดเจ็บมีการให้
ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เขาปลอดภัยนะครับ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
นะอ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับนะเดี๋ยว
แต่วันนี้ก็ไม่มีใครที่ให้การตรงข้อที่จริง
นะครับนะนะครับก็เดี๋ยวเราก็ต้องไล่เรียงไปนะครับ
ต้องว่าตามพยานฐานนะครับนะโอเคนะครับนะนั้นก็
น่าจะได้เยอะแล้ววันนี้นะครับนะเดี๋ยวผมมาเล่า
ฟังใหม่นะครับนะครับครับเดี๋ยวผมจะได้ทำงาน
ต่อเดี๋ยวพี่น้องเขาดึกนิดหนึ่งวันนี้นะเขาจะ
ได้เดินทางกลับนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับมากครับ
สวัสดีครับมากลับดีครับทุกคนดีครับครับ